แต่ข่าวนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของน้องแมทนะคะ
เพราะว่ามีดราม่าตามมาติดว่าละครเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวที่แมทพิวรณีประกบคู่กับณเดชน์คูกิมิยะ

คือมันเพราะกระแสข่าวดราม่าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคุณทำให้คนยิ่งตีความกันไปหนักมาก
เหมือนที่คุณบอกเลยว่าสาเหตุที่เลื่อนกำหนดออนแอร์ออกไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าข่าวเฉาที่กำลังมารุมมาตุ้มนางเอกของเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐก็เลยต่อสายหาคุณหน่องอรุโนชา
บิ๊กบอสบอร์ดคาสเจ้าของละครเรื่องนี้ทันที
ซึ่งคุณหน่องก็เปิดใจผ่านทางทีมประชาสัมพันธ์นะคะว่า
ที่เลื่อนออนแอร์ละครเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับข่าวของแมทเลย
รวมถึงคิวนักแสดงด้วยก็เลยอาจจะต้องเลื่อนถ่ายทำไปก่อน
อีกอย่างมันเป็นกำหนดการที่เราต้องออนแอร์ละครเรื่องนี้พร้อมกับประเทศจีนด้วย
ตัดสินใจว่าขอเลื่อนละครออกไปก่อนนั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นการเลื่อน ออนแอร์ละครเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวที่แมทพิรณีประกบคู่กับณเดชน์คูกิมิยะเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวที่กำลังเป็นดราม่าความรักของแมทพิรณีกับคุณสงกรานต์เตชะนรงค์ในขณะนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับแมทอะไรที่เป็นดราม่า